มาพบกันในช่วงของข่าวบันเทิงนะคะเมื่อสักครู่นี้จดเลขกันทันหรือเปล่า
อาจารย์นพไทยรัฐต้องบอกเลยว่าอุ๊ยไม่อยากจะมาว่าแม่นๆนะน้องเชอรี่

เช้านี้เจอกับเชอรี่เช่นเคยนะคะขอให้เป็นวันที่ดีของทุกคน

แต่ว่าก่อนอื่นค่ะมาติดตามข่าวบันเทิงกันก่อน
เมื่อวานนี้ในโลกโซเชียลรวมไปถึงวงการบันเทิงพูดกันเยอะเลยทีเดียว
เนื่องจากว่าป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายนั่นเอง
ในวงการบันเทิงตอนนี้เพื่อนพ้องก็แสดงอาการเป็นห่วงกันเยอะเลย
รวมไปถึงแฟนของตลกรุ่นดังด้วย
ต้องบอกเลยว่าชีวิตของคุณดอนที่ผ่านมา
ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเลยค่ะ
หากว่าเอ่ยชื่อดอนจมูกบานนะคะเชื่อว่าคนรุ่นใหญ่วัยสามสิบห้าอัพ
ไม่มีใครไม่รู้จักค่ะเพราะว่าถ้าย้อนไปสัก สามสี่สิบ ปีก่อนนะคะ
ตลกค้างฟ้าคนนี้ก็เป็นหนึ่งในตลกที่ประสบความสำเร็จอย่างมากค่ะ
ในยุคที่คาเฟ่เฟื่องฟูนะคะก็เริ่มต้นจากการเป็นหนึ่งในสมาชิกคณะ
เดินสายออกงานไม่เว้นแต่ละวันจนสามารถมาตั้งคณะตลกของตัวเองได้นะคะ
สีเทานะคะคุณจุ๋มจิ๋มเข็มเล็กแล้วก็ต้องบอกเลยว่าฮอตมาก
ฮอตเทียบเท่ากับคณะเชิญยิ้มในเวลานั้นเลยทีเดียวค่ะ
แต่แล้วไปมาค่ะก็เกิดปัญหาภายในวงขึ้น
อนจมูกบานก็เลยตัดสินใจลาออกมาตั้งคณะใหม่อีกครั้ง
ถ้าหลายคนเห็นหน้ารู้จักแน่นอนนี่ไงน้องซายคุณแม่ขอร้องค่ะ
โด่งดังเป็นพลุแตกเลยทีเดียว
ขณะเดียวกันนะคะคุณดอนเองก็ทำค่ายมวยไปด้วย

ค่ายมวยได้ประมาณสักสิบปีตัดสินใจเลิกค่ะ
จนกระทั่งถึงช่วงมันหมดยุคทองของคาเฟ่

เหล่าศิลปินตลกก็ต้องปรับตัวให้ได้
แต่ว่าณตอนนั้นคุณผู้ชมโชคดีนะคะที่คุณดอนจมูกบานเนี่ย
มีการรับงานแสดงเอาไว้บ้างทั้งหนังและละคร

ถึงแม้ว่าจะไม่ได้โด่งดังเฟื่องฟูเท่าตอนเป็นตลกคาเฟ่ก็ตามนะคะ
ต่อมาในปี สองห้าห้าสาม ค่ะชื่อของดอนจมูกบาน
ก็กลับมาเป็นข่าวคลึกโครมตามหน้าสื่ออีกครั้ง
แต่ว่าไม่ใช่เรื่องที่น่ายินดีเท่าไหร่

ว่าเขาเป็นโรคมะเร็งตับระยะสุดท้ายค่ะ
ซึ่งณตอนนั้นคุณดอนเองก็เข้ารับการรักษาด้วยการผ่าตัดที่โรงพยาบาลจนอาการดีขึ้นมากแล้ว
แต่ว่าอย่างที่ทราบกันแหละว่าเป็นโรคมะเร็งนะคะก็ค่ารักษาค่าใช้จ่ายเนี่ยค่อนข้างสูงเลยทีเดียวค่ะ
ยังไงก็ตามค่ะคุณดอนจมูกบานไม่ท้อนะคะแต่ว่าไม่เคยยอมงอมืองอเท้าค่ะ
พออาการดีขึ้นเจ้าตัวก็ลุกขึ้นมาทำปลาร้าสับทรงเครื่องขาย
เป็นธุรกิจเล็กพอเลี้ยงปากเลี้ยงท้องแล้วก็เป็นค่ายาค่ารักษาพยาบาลยามเจ็บป่วยนั่นเอง
พร้อมกับมีการรับงานแสดงบ้างอยู่ประปรายนั่นเอง
แต่พอช่วงต้นปีที่ผ่านมาห้าเก้านี่แหละคุณผู้ชมดาวตลกชื่อดังก็มีอาการโรคมะเร็งกำเริบขึ้นมาอีกครั้ง
แล้วก็อาการสุดหนักมากขึ้นทุกวันค่ะทางด้านครอบครัวก็เลยนำตัวเข้ารักษาที่โรงพยาบาล
และจนถึงขณะนี้นะคะครอบครัวบอกว่าหมดค่ารักษาไปแล้วเกินกว่าล้านบาทค่ะ
ซึ่งตอนนี้คุณดอนจมูกบานก็ยังต้องการเลือดกรุ๊ปโอเป็นการเร่งด่วนอยู่นะคะ
ใครที่มีเลือดกรุ๊ปดังกล่าวช่วยกันบริจาคได้ค่ะโดยระบุว่าบริจาคให้กับนายเล็กเพียรเกตวิทย์
หรือว่าดอนจมูกบานนี้แหละค่ะ แล้วก็ใครที่สะดวกเรื่องเงินนะคะ
ก็สามารถบริจาคเงินช่วยค่ารักษาตลกอาวุโสคนนี้ได้นะคะ
ใช้ชื่อว่านายเล็กเพียรเกรดวิทย์ธนาคารกรุงศรีอยุธยาหมายเลขบัญชีค่ะ
ขึ้นอยู่ทางหน้าจอเลยนะคะ สาม สาม สาม หนึ่ง หก เก้า สาม สาม สี่ เจ็ด ค่ะ
ย้ำกันอีกครั้งนะคะเลขธนาคารค่ะเลขบัญชีธนาคารกรุงศรีอยุธยานะคะ
ชื่อบัญชีนายเล็กเพียรเกตวิทย์หมายเลขบัญชีค่ะ สาม สาม สาม หนึ่ง หก เก้า สาม สาม สี่ เจ็ด นั่นเองค่ะ
ส่วนทางด้านคุณถั่วแระเชิญยิ้มนะคะนายกสมาคมตลกแห่งประเทศไทย
เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่าทางสมาคมเนี่ยเพิ่งทราบข่าว
เรื่องที่คุณดอนป่วยหนักนะคะซึ่งก็แม้ว่าตลกอาวุโสนั้นจะไม่ได้เป็นสมาชิกของสมาคมตลกแห่งประเทศไทย
แต่ว่าทางคณะกรรมการบริหารสมาคมก็ได้มีการพูดคุยกันถึงการยื่นมือให้ความช่วยเหลือในด้านต่างๆ
แก่ดอนจมูกบานแล้วนะคะเบื้องต้นเนี่ยเตรียมที่จะเดินทางไปเยี่ยม
แล้วก็ให้กำลังใจตลกอาวุโสที่โรงพยาบาลในวันพรุ่งนี้สองมิถุนายนนั่นเองค่ะ